สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกไป

หลายคนเดินทางออกจากบ้านไปทำงาน

ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางอากาศยามเช้าวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว

เราจะยังมีโอกาสได้เจอกับลมหนาวอีกหรือเปล่า

ปัจจัยหลักตอนนี้ภาพรวมจะสังเกตว่า
มีการดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันตกเข้ามา
แล้วก็มาเจอกับกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นกระแสลมหนาวที่เข้ามาปกคลุมแล้วก็มีบทบาทกับเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องขณะนี้เอง
ลมหนาวอ่อนกำลังลงไปนะครับสิ่งที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณปีก
แต่ว่าหลังจากวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ลมหนาวก็จะมาค่อยไล่ความชื้นออกไป
ช่วงนั้นอากาศก็จะเย็นลงหมอกก็จะเริ่มจางหายไปนะครับ
เช่นเดียวกันครับบริเวณพื้นที่ตอนกลางก็จะเป็นจุดแนวปะทะระหว่างกระแสลมจากสองทิศทางนะครับ
ทำให้เกิดการก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีทำให้เกิดฝนตกในหลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับภาคอีสานในช่วงเมื่อวานนี้
วันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นไปตกบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางกับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกลุ่มฝนก็จะค่อยเคลื่อนขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าฝนนั้นจะไม่หนักเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าการกระจายก็จะมีวงกว้างมากขึ้น
ทะเลนั้นคลื่นยังคงสงบนะครับแต่ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปคลื่นจะเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนเดินเรือหลังวันที่สิบห้านะครับระวังกันหน่อยเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ดังนั้นใครจะเดินเรือก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมฝนเมื่อวานนี้จะสังเกตว่าสีเขียวคือบริเวณที่มีความชื้นมากพอที่จะทำให้เกิดการกันตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มฝน
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่แนวรอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางตอนล่าง
วันนี้เนี่ยนะครับจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน พื้นที่เหล่านี้อากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องเจอกัน
คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดนะครับมีโอกาสที่จะเห็นเยอะกว่าคืนอื่นๆต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์ฝนดาวตกนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สี่ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าค่ำคืนนี้ครับจะเป็นค่ำคืนที่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดวงต่อชั่วโมงเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับเป็นคืนเดือนมืดนะครับ
โดยถ้าหากใครอยากดูเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูได้ตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับจุดศูนย์กลางของการกระจายตัวอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่นะครับ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือสามารถที่จะดูได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคทั่วไทยนะครับในบริเวณที่มีสภาพอากาศปลอดโปร่ง
โดยเฉพาะใครที่ไปตามยอดดอยต่างนะครับบริเวณที่มีแสงไฟมืดสนิทเนี่ยนะครับก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ก็มีการจัดจุดต่างๆให้กับประชาชนรวมถึงนักศึกษา
ได้ไปชมปรากฏการณ์นี้ด้วยก็สามารถให้จะติดต่อสอบถามกันไปได้นะครับ
นี่คือภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวันที่
นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ